ทางด้านสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ
ก็ได้ร่วมมือกับองค์การความร่วมมือระหว่างประเทศแห่งญี่ปุ่นนะคะ
มีการจัดทำฝึกซ้อมแผนให้การช่วยเหลือด้านการแพทย์ฉุกเฉินในภาวะภัยพิบัติ
พร้อมกันนี้ก็เตรียมรับมือเกิดภัยพิบัติในภูมิภาคอาเซียน
ที่นับวันจะยิ่งยกระดับความรุนแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ
ไปติดตามได้จากรายงานของคุณนันทพรธวระกันค่ะ
สถานการณ์จำลองการเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุภัยพิบัติ
ในภารกิจการอบรมฝึกซ้อมแผนการให้ความช่วยเหลือด้านการแพทย์ฉุกเฉิน
ในภาวะภัยพิบัติของสิบประเทศอาเซียน
ร่วมกับสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ
การฝึกซ้อมนี้จัดขึ้นเป็นครั้งแรก
โดยมีตัวแทนจากเจ็ดประเทศอาเซียนกว่าสองร้อยคนเข้าร่วม
โดยจะแบ่งทีมช่วยเหลือและแลกเปลี่ยนประสบการณ์

ภายใต้โจทย์ของสถานการณ์ต่างๆก่อนลงพื้นที่เพื่อสำรวจความเสียหาย
ภายใต้การจำลองเหตุการณ์ในพื้นที่ประสบภัยพิบัติ
ทีมช่วยเหลือทางการแพทย์ฉุกเฉิน
ต้องเก็บข้อมูลจุดนี้ให้มากที่สุด
เพื่อรายงานไปยังศูนย์บัญชาการ

ส่งอุปกรณ์และทีมแพทย์เข้ามาช่วยอพยพ
ผู้ประสบภัยออกจากจุดภัยพิบัติให้รวดเร็วและปลอดภัยที่สุด
งหลากสีแสดงถึงช่วงอายุและตัวเลขที่ระบุบนทง
คือจำนวนของผู้ประสบภัยแต่ละจุด
ในฐานนี้สมาชิกต้องฝึกการสังเกตการ
การเก็บข้อมูลและการประเมินผล
เพื่อนำไปสู่การตัดสินใจดำเนินการช่วยเหลือต่อไป
เจ้าหน้าที่ฉุกเฉินทางการแพทย์มาเลเซียบอกว่า
แต่ละประเทศมีหลักการปฏิบัติที่ต่างกัน

มารวมกันให้มีมาตรฐานเดียวกัน

และลดความเสียหายของประชาชน
หรือว่าเขาเรียกว่าแบบปฏิบัติการ
ที่ไม่เหมือนกับของไทย
เพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นข้อดีของไทย
แล้วจะเอาไปปรับปรุงของมาเลเซียอีกนิดนึงนิดนึงก็ดี
ทีมแพทย์ฉุกเฉินองค์กรใจกล้าประเทศญี่ปุ่น
รับว่าไทยมีศักยภาพมากพอที่จะรับมือกับภัยพิบัติ
โดยเฉพาะเหตุการณ์น้ำท่วมพื้นที่ภาคใต้ที่ผ่านมา
ทำให้เห็นว่ามีความพร้อมพื้นฐานในการช่วยเหลือด้านการแพทย์ฉุกเฉินได้ทันท่วงที
การฝึกอบรมแผนการแพทย์ฉุกเฉินครั้งนี้
บุคลากรและผู้เข้าร่วมจากประเทศต่าง
จะกลับไปเป็นผู้ฝึกสอนในระดับชาติของประเทศตนเอง

ศักยภาพของทีมให้มีความพร้อมทางการแพทย์
ในภาวะฉุกเฉินได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน